คลิปหนึ่งนะรถบรรทุกใหญ่คันหนึ่ง

ขับขวาตลอดเวลาขับเร็วตลอดเวลา
และสักพักแซงซ้ายปาดขวาอีก
จนกระทั่งไปชนรถสองคันแล้วก็ขับหนีไปเลยนะฮะ
กลัวแล้ว บ่ให้มีเรื่องกันมากกว่าติ มามามามามาทำไปอีกบ่นั่น เนี่ย

กูว่าแล้วนี่คนขับรถที่มีกล้องหน้ารถ

คุณดูสิ เลนขวาสุดเห็นไหม

ไม่ไปเลนส์อื่นเลยนอกจากเลนขวา
แล้วก็ขับเร็วขับซิ่งนะฮะ
สักพักหนึ่งก็จะมีปาดซ้ายปาดขวา
จนสุดท้ายรถเขาจะติดอยู่ตรงไฟแดง

โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราช

เฉียวรถกระบะไปหนึ่งคัน

และสุดท้ายโอ้โหวิ่งผ่านสี่แยก
โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช

โอ้โหเหตุการณ์นี้เป็นที่ตกอกตกใจ
ของรถที่เขาติดไฟแดงกันอยู่นะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี หกห้า
เวลา แปดโมงยี่สิบสี่ นาทีตามเวลากล้องหน้ารถนะครับ
หลังเกิดเหตุฝั่งผู้เสียหายเขาแจ้งความเอาไว้

เพื่อติดตามตัวผู้กระทำความผิดนะครับ
แล้วก็ได้คลิปจากกล้องหน้ารถคันนี้

ล่าสุดทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปสอบถามรายละเอียด
จากนายสุภกรสุดจิตอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
เจ้าของรถกระบะคันที่ถูกชนได้รับความเสียหาย
เปิดเผยว่าผมไปร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ

จากนั้นได้โพสต์ประกาศตามหาหลักฐาน
จนมีพลเมืองดีติดต่อมอบคลิปจากกล้องหน้ารถ
ก็คือคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูเมื่อกี้มาให้นะครับ

ขับขนานกับเขาถูกชนเช่นเดียวกันนะครับ

วันเกิดเหตุในรถนะคุณนะมีเด็กทารกวัยสี่เดือนอยู่ด้วย
รถเก๋งคันนั้นนะนะคันขวาที่ถูกเฉียวถูกชนเนี่ยนะฮะ
โชคดีมากไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายแก่ชีวิต
ก็อยากขอให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะรถบรรทุกลักษณะในคลิป
ขับแบบในคลิปในจังหวัดตาก
มีไม่กี่คันมันน่าจะตามตัวได้ไม่ยากนะครับ
ชนก่อนก่อนมาชนรถผมเนี่ยก็มีเด็กสี่เดือนนะฮะ ดีเขาดีเขาไม่ ไม่เป็นอะไร คนลำปางครับ คือตอนนี้ก็หวังพึ่งตำรวจแหละว่า โอ้เด็กสี่เดือน คนที่อื่นเหรอครับ

แต่ผมคิดว่าน่าจะน่าจะเห็นชัดอยู่นะ

ตามข้ามปีแล้วแต่อย่าให้นานนะคุณนะ